คุณผู้ชมมองฟ้านะคะฟ้าเริ่มเปิดสดใสค่ะ
เป็นสัญญาณว่าประเทศไทยของเรากำลังเข้าสู่ฤดูแรงนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่ฝนตกหนักมาหลายวัน
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าฤดูแรงกลางฤดูฝนแบบนี้เป็นปราก

จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
อากาศร้อนฝนน้อยความชื้นสูงค่ะ
เกษตรกรระวังหนอนใยผักในพืชตระกูลกะหล่ำค่ะ
และโรคใบจุดสีดำในถั่วลิสง

ความชื้นในอากาศสูงเช่นเดียวกันกลางวันค่อนข้างร้อนค่ะ

เกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจน
และซ่อมแซมโรงเรือนเลี้ยงสัตว์คลื่นลมค่อนข้างสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนตลอดช่วงสลับกับแดดค่ะ
เกษตรกรระวังโรครากเน่าโคนเน่าในผลไม้
จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ถ้าเกิดใครเนี่ยชอบมองฟ้าดูดาวต้องถูกใจแน่นอนค่ะ
ดิฉันจะพาไปพื้นที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่
ดูดาวด้วยตาเปล่าได้ดีที่สุดในประเทศจีนค่ะ
พื้นที่แห่งนี้คือภูมิภาคเลอร์ไทยนะคะ
เขตปกครองตนเองซินเจียงในประเทศจีนค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ดึงดูดนักดูดาวจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าสามารถมองเห็นดาวระยิบระยับด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ